เตือนนะคะว่าจะมีพายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยตอนบนค่ะดังนั้นต้องระมัดระวังกันให้ดีเนื่องจากว่าตอนนี้นะคะมีลักษณะอากาศเนี่ยร้อนปกคลุมประเทศไทยขณะเดียวกันมีการพัดเอาความชื้นจากทะเลขึ้นไปมีอากาศเย็นพัดจากตอนบนของประเทศลงมากดทับทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองมากขึ้นต้องระมัดระวังค่ะอย่าอยู่ในที่โล่งแจ้งอย่าอยู่ในที่

รอการระบายค่ะส่วนภาคใต้นะคะจะมีสิทธิ์ฝนตกทั้งสองฝั่ง
ร้อยละ สามสิบถึงหกสิบ ของพื้นที่พื้นที่ใดที่ไม่มีฝนอากาศร้อนอบอ้าว
คลื่นภาคใต้สูงหนึ่งเมตรนะคะส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
กลางวันอากาศร้อนมีฝนร้อยละสามสิบถึงสี่สิบของพื้นที่ค่ะ
คุณผู้ชมต้องระมัดระวังอันตรายจากลมกระโชกแรงแล้วควรที่จะพกร่มก่อนออกจากบ้านกันด้วยนะคะ
ช่วงนี้ฝนตกฝนฟ้าขนองกันอีกแล้วนะคะเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังอย่างมาก
โดยเฉพาะใครที่อยู่ใต้ต้นไม้อยู่ใต้สิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรง
ป้ายโฆษณาขนาดใหญ่ก็ต้องระมัดระวังกันให้ดี
อย่าใช้โทรศัพท์มือถือหรือใส่เครื่องประดับที่เป็นโลหะเพราะเสี่ยงที่จะเกิดอันตรายนะคะ
แต่ตอนนี้รีบมาค่ะรีบมาซื้อทุเรียนกันก่อนเดี๋ยวฝนจะตกลงมาจะขายไม่ทัน